มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่อ่าวกุ้งที่จังหวัดภูเก็ตช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
มีเรือยอดลำหนึ่งค่ะผู้โดยสารเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะคะ
เก้าคนด้วยกันเกิดเหตุเพลิงไหม้กลางทะเลเลยนะคะ
และเรือลำนี้ก็ได้อับปางลงกลางทะเล
แต่ว่าผู้โดยสารทั้งหมดเลยทั้งเก้าคนเนี่ยนะคะได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยนะคะ
ตอนนี้ปลอดภัยดีนะคะส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเกิดจากฟ้าผ่าค่ะ
เหตุเพลิงไหม้เรือยอดครั้งนี้เกิดขึ้นกลางทะเลที่อ่าวกุ้งนะคะ
ตำบลป่าคลอกอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
บ่ายวันเสาร์นะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปที่พังงาและก็กระบี่
ตามแผนการเดินเรือคือ สามถึงสิบ พฤศจิกายน หนึ่ง สัปดาห์เต็มนะคะ
ล่าสุดนายธัญวัฒน์ชาญพินิษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
นำทีมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุยืนยันว่าไม่พบผู้เสียชีวิต
หรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้
นักท่องเที่ยวทั้งหมดทั้งเก้าคนที่เป็นชาวอังกฤษนั่นนะคะ
ได้รับการช่วยเหลือจากเรือประมงชาวบ้าน
ส่วนเรือยอดได้รับความเสียหายทั้งลำเลยและอับปางบริเวณจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะเริ่มจากการที่ถูกฟ้าผ่าก่อน

ซึ่งเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
นักท่องเที่ยวอังกฤษทั้งเก้าคนนี้นะคะ
ประกอบด้วยผู้ชายห้าคนผู้หญิงสี่คนเดินทางมาถึงภูเก็ตตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา
จากนั้นพักที่โรงแรมบริเวณด้านหน้าท่าอากาศยานานาชาติภูเก็ต
ก่อนที่จะลงเรือย้อดไปท่องเที่ยวและประสบเหตุค่ะ